จะมีนัยยะความหมายหรือว่าส่งสัญญาณอะไรออกมาให้กับฝ่ายการเมืองในไทยหรือไม่
ขณะนี้หลายภาคการเมืองกำลังเดินหน้าเปิดนโยบายเพื่อเตรียมสู้ศึกเลือกตั้งสสที่จะมาถึงนะครับ
ส่วนเรื่องของวันเลือกตั้งสอสอที่ชัดเจนนั้นคาดว่าจะมีความชัดเจนในวันพรุ่งนี้

นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีคาดพรุ่งนี้น่าจะมีความชัดเจนเรื่องกำหนดวันเลือกตั้ง
หลังนายกรัฐมนตรีเตรียมเรียกประชุมคณะกรรมการเตรียมการจัดงาน
พระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อรับทราบหมายกำหนดการที่ออกมาใหม่เพิ่มเติม
ส่วนพรรคการเมืองต่างทยอยลงพื้นที่พบปะประชาชน และเปิดนโยบายหาเสียงเตรียมสู้ศึกเลือกตั้ง
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจประธานยุทธศาสตร์ภาคอีสานพรรคพลังประชารัฐ
นำคณะลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา เสวนาเรื่องการจัดทำนโยบายแก้ไขปัญหาที่ดินให้กับประชาชน
โดยเฉพาะนโยบายเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดช่วยลดความเหลื่อมล้ำ

ที่ที่ดินจะตกอยู่กับนายทุนตามข้อกังวลของพรรคประชาธิปัตย์
ที่ส่วนใหญ่ที่อยู่ที่เรามาจังหวัดนครศรีมาแล้วผมเชื่อว่า
จังหวัดอื่นทั่วไปนะครับก็เป็นที่ซึ่งห่างไกลความเจริญในทุน
คงไม่มีนายทุนหน้าโง่คนไหนครับที่จะมาซื้อที่ดินเนี่ยไปนะครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นที่ว่าห่วงใยว่าชาวบ้านจะไปขาย
แล้วก็ในที่สุดก็จะไม่มีที่ดินผมคิดว่าประเด็นนี้ ตัดไปได้เลย
ส่วนเขาอาจจะขายขายชาวบ้านด้วยกันคงไม่ได้มีในทุนที่จะมาซื้อไป
เพื่อไปทำรีสอร์ทอะไรพวกนั้นนะครับที่เป็นห่วงใหญ่ไป
ยังไม่ทันเริ่มศักราชเราก็จะเห็นสภาพที่คนของเราเดี๋ยวก็จะโดนนู่น
โดนนี่การลงพื้นที่ก็มี ปัญหาอุปสรรคนะคะ
บางพื้นที่ก็บอกว่าเออเขามาขอร้องว่าอย่ามาเลย
อะไรทำนองนี้หรือว่าการที่ผู้สมัครของเราบางคนถูกติดตามอย่างเงี้ยนะคะ
ก็มันยังไม่ทันเริ่มก็ยังโดนแบบนี้แต่ก็ไม่ท้อค่ะ
ด้านคุณหญิงสุดารัฐเกยุลาพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย
นำทีมสมาชิกขึ้นเวทีเปิดตัวเจ็ดว่าที่ผู้สมัครสสเชียงราย
พร้อมขอความเป็นธรรมอย่างเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติ
หลังว่าที่ผู้สมัครถูกคุมตัวระหว่างหาเสียง
และสมาชิกพักถูกติดตามไม่ว่าจะลงพื้นที่ที่ไหน
ส่วนกรณีการใช้อำนาจรัฐเอื้อประโยชน์ให้กับผู้สมัครบางพรรค
หรือกีดกันกันแกล้งกกต.ควรลงมาตรวจสอบ
ด้านพรรคพลังท้องถิ่นไทยนำโดยนายชัชวาลคงอุดมหัวหน้าพรรค
นำทีมผู้บริหารพรรคและว่าที่ผู้สมัครสส.
แถลงนโยบายชัดเจนเพื่อคนไทยจริงใจเพื่อท้องถิ่น
ประกาศจุดยืน สี่ ชอ คือชัตดาวน์ยาเสพติด จับจริง ลุยจริงภายใน หนึ่ง ปี
และแปดจอจริงใจจริงจังกระจายอำนาจสู่ชุมชน
ไม่หวั่นหากเลื่อนวันเลือกตั้งและเชื่อว่านโยบายใช้ได้ผลจริงหากคนในท้องถิ่นช่วยกัน อีกหนึ่งพรรคคือพรรคประชานิยมนำโดยพลตำรวจเอกยงยุทธเทพจำนงหัวหน้าพรรค
พร้อมว่าที่ผู้สมัครเปิดตัวนโยบายพรรคสู้ศึกเลือกตั้ง
จ่อตั้งธนาคารให้ตำรวจและครูกู้เงินดอกเบี้ยต่ำกว่าร้อยละสามต่อปี
เน้นนักการเมืองหน้าใหม่ใสสะอาดมั่นใจจะถูกใจประชาชน
พักผมชูนโยบายผมอยากเข้าไปเสนอนโยบายผมในสภา
อยากจะแก้ปัญหาให้เขา ผมก็อยากเข้าสภาครับ
ตรงนั้น ถ้าประชาชน ไม่กล้าคิดใหม่ คิดอย่างเดิมก็ได้อย่างเดิม
และนายพิชิตตามูลหรือดาบชิด อดีตแกนนำกลุ่มเสื้อแดง
รวมตัวกันที่ประตูท่าแพพร้อมตะโกนคำว่าไม่เลื่อนเลือกตั้ง
และแจกเอกสารซึ่งมีข้อความว่าเป็นเวลากว่า ห้า ปีที่ประชาชนถูกจำกัด

การเลือกตั้งจึงเป็นหลักประกันพื้นฐานสู่สังคมใหม่ที่เท่าเทียม
และเป็นธรรมของประชาชนจึงไม่สมเหตุสมผลที่จะเลื่อนวันเลือกตั้ง
แต่ว่าจะมีการเลื่อนวันเลือกตั้งให้เร็วขึ้นเท่านั้น
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน